ตามกันมาต่อเนื่องก็คือเรื่องแม่ของสารวัตรแย้
สารวัตรแย้เป็นมือปราบยาเสพติดที่ไม่เคยก้มหัวให้กับใคร
แล้วเปิดดูข้างในมียาเสพติดเป็นยาไอซ์ห้าสิบกรัม

ทีนี้ค่ะแม่บอกว่าแม่ไม่เคยรู้จักยาเสพติดมาก่อนเลย

และสารวัตรแย้ก็บอกว่าครอบครัวโดนกลั่นแกล้ง
ใช่ทีนี้ก็ต้องสืบหาต้นทางของพัสดุที่ส่งมา
มันมีภาพจากกล้องวงจรปิด

คนที่ส่งพัสดุนี้คือใคร
คนที่ลูกศรสีแดงเนี่ยค่ะคุณผู้ชม

ในที่ทำการปรายศนีย์สตึกที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำนะคะ
ผู้ชายคนนี้อายุประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี
เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาส่งพัสดุ
ที่ตั้งอยู่นั้นทั้งหมดหกกล่องนะคะ
แล้วท่าทางเขาคือเร่งรีบมาก
ทีนี้ตำรวจเนี่ยพอได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนี้มาแล้ว
ก็ต้องไปขยายผลต่อค่ะ
ปรากฏว่าคนที่มาส่งพัสดุนี้
คือนายพนมทวนแทร่หวางอายุสามสิบเอ็ดปี
ตามบัตรประชาชนก็เป็นชาวบ้านหมู่๑
ที่ตำบลเปียงหลวงอำเภอเวียงแหที่จังหวัดเชียงใหม่
คือมาส่งช่วงวันที่ยี่สิบมิถุนายนที่ผ่านมา
ตอนประมาณบ่ายสองโมงยี่สิบนาที
แล้วเนี่ยค่ะก็เป็นผู้ต้องสงสัยที่ส่งพัสดุ
ไปบ้านนางประชุมมากบุญอายุหกสิบเอ็ดปี
เป็นบ้านแม่ของสารวัตรแย้

คีรีที่นครสวรรค์ทีนี้แม่ของสารวัตรแย้เนี่ยนะคะก็เซ็นเซ็นรับของ
พอยังไม่ทันจะเดินเข้าบ้านเลยค่ะโดนจับ
โดนจับเลยค่ะโดนตำรวจมารวบตัว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมา
ทีนี้แม่ของสารวัตรแย้ก็ยืนยันความบริสุทธิ์นะ
พ่อแม่บอกว่าไม่เคยจะเห็นหน้าเห็นตาเลยว่ายาเสพติดมันเป็นยังไง
ไม่เคยจะยุ่งเกี่ยวแม่ก็ดูแลพ่ออยู่ที่บ้านพ่อก็ป่วยอยู่
ทีนี้แม่คิดว่าทั้งตัวแม่แล้วก็ลูกชาย
กลั่นแกล้งจากผู้ไม่หวังดีหรือว่าอาจจะเป็นขบวนการค้ายาเสพติดนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องตรวจสอบเรื่องของการจัดส่งพัสดุแบบนี้
จากการตรวจสอบเบื้องต้นนายพนมทวนได้ส่งพัสดุไปรวมหกจุด
โดยซุกซ่อนยาเสพติดในกระปุกครีม
ที่แรกก็คือส่งไปที่บ้านแม่ของสารวัตรแย้
สารวัตรแย้นี่คือพันตำรวจโทพิเชษนะครับ เสาแบนหรือว่าสารวัตรแย้
สารวัตรกองกับการสองกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวสองจังหวัดเชียงใหม่
แต่ว่านายพนมทวนส่งไปที่บ้านแม่ของสารวัตรแย้

จุดที่สองที่นายพนมทวนส่งพัสดุไป
ก็คือที่อำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่
ในนั้นก็บรรจุยาบ้าไว้สองร้อยเมตร
จุดที่สามที่นายพนมทวนส่งพัสดุไป
ก็ที่อำเภอชุมแพรจังหวัดขอนแก่น
ในกล่องพัสดุก็บรรจุยาบ้าหนึ่งร้อยแปดสิบเมตรนะครับ
จุดที่สี่นะครับส่งไปที่อำเภอเมืองจังหวัดระยอง
ในกล่องพัสดุก็บรรจุยาบ้าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเมตร
แล้วก็มีไอซ์สองกรัมนะครับ
จุดที่ห้านะครับที่อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่
นะครับก็บรรจุยาบ้าสองร้อยเมตร
ไอซ์อีก สองจุดสองเจ็ด กรัมนะครับ
แล้วก็จุดสุดท้ายที่อำเภอหัวไซจังหวัดนครศรีธรรมราช
จุดนี้นะครับยังไม่มีผู้รับพัสดุ
โดยสี่จุดที่ถูกส่งไป
ตำรวจจับผู้ต้องหาที่มารับยาเสพติดแล้วก็ดำเนินคดีแล้วนะครับ
รวมถึงจุดที่ส่งไปที่นครสวรรค์ส่งไปที่บ้านแม่ของสารวัตรแย้นะฮะ
ค่ะทีนี้คุณผู้ชมทางด้านพลตำรวจตรีพานุเดชบุญเรือง
รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าเนี่ยบอกว่าจากการไปตรวจสอบประวัติของชายต้องสงสัย
ที่มีการนำยาเสพติดไปส่งทางไปรษณีย์เนี่ยปรากฏว่ามีภูมิลำเนาอยู่ที่ตำบลเปียงหลวงที่เชียงใหม่
แล้วตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบประวัติว่าผู้ชายคนที่มาส่งพัสดุ
เขาเคยต้องโทษหรือว่าเคยโดนจับในคดียาเสพติดไหม
และตำรวจก็มีการไปตรวจสอบกับผู้นำชุมชนแล้วนะคะ
รู้ว่าคนนี้ผู้ชายคนนี้เขาย้ายออกนอกพื้นที่ไปนานแล้ว
ย้ายไป สี่ถึงห้า ปีแล้ว แต่ทีนี้เพื่อความแน่ชัดค่ะ
ตำรวจก็เลยลงไปในพื้นที่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ส่วนพื้นที่ที่อาศัยของชายต้องสงสัยเนี่ยเขาอยู่ติดชายแดนประเทศเพื่อนบ้าน
และในอดีตเนี่ยเคยเป็นพื้นที่ที่ชนกลุ่มน้อยลักลอบนำเข้ายาเสพติดด้วยนะคะ
ขณะที่ทางด้านพนักงานสอบสวนสพพยุหะคิรี
ก็ต้องเร่งตรวจสอบกล่องพัสดุแล้วก็ยาเสพติดของกลาง
โดยส่งให้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบหาลายนิ้วมือแฝง
ตรวจสอบ ดี เอ็น เอ เพื่อนำมาประกอบสำนวนคดี
วันนี้ก็มีการนัดหมายให้แม่ของสารวัตรแย้คือนางประชุม
แล้วก็สารวัตรแย้คือพันตำรวจโทพิเชษมาให้ปากคำเพิ่มเติม
เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยนักข่าวก็ไปที่ทำงานของสารวัตรแย้
ก็คือที่กองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวสองจังหวัดเชียงใหม่
ก็สารวัตรแย้ไม่ได้เดินทางมาทำงานนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็โทรศัพท์ไป สารวัตรแย้ก็รับโทรศัพท์ค่ะ
เปิดเผยด้วยเสียงสั่นนะบอกว่าตอนนี้เดินทางกลับมาบ้านเกิด
นครสวรรค์แล้วหลังจากนี้จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
แล้วสารวัตรแย้ก็บอกด้วยบอกว่ายืนยันว่าไม่ได้ถูกกันแกล้ง
จากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจปศภาคหก ในเรื่องนี้เนี่ย

ผมรู้แค่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคืออะไร
ผมรู้ว่าอะไรเป็นอะไรและเชื่อว่าถูกแก๊งค้ายาเสพติด

เพราะสารวัตรแย้ก็เคยโพสต์เรื่องราวของตัวเอง

แล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปราบปรามยาเสพติด
ก็คาดว่ากลุ่มค้ายาก็ไม่ยอม
ยังรังความสารวัตรแย้อยู่นะครับ
แต่เบื้องต้นในการทำหน้าที่ของสารวัตรแย้

เพราะว่าผู้บังกับการก็บอกว่ายังไม่ได้มีการโยก

เพราะว่าสารวัตรแย้ยังไม่ได้เป็นผู้ต้องหานะครับ